คุณผู้ชมครับข่าวนี้เอาใจคนรักสุนัข
โดยเฉพาะคนที่ชื่นชอบพันธุ์บีเกิลนะฮะ
เราเคยเห็นแค่สีน้ำตาลดำขาวในตัวเดียวกันใช่ไหมครับ
แต่ตัวนี้ไม่มีสีอะไรเลยนั่นคือมีแต่ขาว
มันคือ บีเกิลเผือกตัวแรกของประเทศไทยครับ

ประมาณนั้นครับแล้วก็มีเพชรดีกรีด้วยนะครับ
จากสมาคมพัฒนาพันธุ์สุนัขประเทศไทยนะครับ
ฟาร์มที่นครนายกเนี่ยเขาเพาะได้แล้ว
น้องเมฆเนี่ยนะครับเกิดจากพ่อพันธุ์ชื่อลีโอ

มีลายสีน้ำตาลสองตัวสีขาวสองตัว
แต่อีกตัวตาสีฟ้าไม่ตรงกับลักษณะของบีเกิลเผือกครับ
ขณะที่น้องเมฆเนี่ยตาสีดำนะ
เกิดสิบหกมีนาคมที่ผ่านมานี้เองนะครับ
ที่ฟาร์มเพาะพันธุ์สุนัขวินไทยฟาร์ม

และนางสาววชิราพรเครือละไม้
ที่ตะบนพรมมณีอำเภอเมืองนครนายกครับ
คุณผู้ชมครับฟาร์มบีเกิลในประเทศไทยส่วนใหญ่จะเพาะพันธุ์ได้

โดยบีเกิลเผือกเนี่ยจะเพาะได้เนี่ยที่อเมริกาที่เราจะเห็นเป็นส่วนใหญ่นะครับ
แล้วก็น้องเมฆเนี่ยถือว่าเป็นบีเกิลเผือกตัวแรกของฟาร์มในประเทศไทยครับ